แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจำบาน
สวัสดีค่ะแอร์ฟันธิราค่ะ
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ แอร์พันธิลาค่ะ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์นะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เริ่มต้นสัปดาห์กับวันจันทร์แบบนี้นะคะ เราต้องมาสวยพร้อมรบนะ สวยพร้อมรบกันในแบบฉบับแม่บ้านรุ่นจิ๋วกันค่ะ ใช่
ใช่ แล้วค่ะ เพราะวัน นี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันด้วยดวง ดวงแล้วก็ดวง เพราะว่าอะไรรู้ไหมเธอ เราต้องเช็คดวงก่อน จริงจังมาก เพราะอะไร
ก่อนที่เราจะก้าวขาออกจากบ้านเนี่ยเราต้องมีความมั่นใจว่ามันจะดีนะคะแล้วเราก็จะก้าวออกไปรับความสำเร็จกันนั่นเอง
ขอบอกค่ะนั่งเกาะขอบจออย่าไปไหนเลยนะคะ ถ้าเกาะเธอนี่แบบว่า
ขอบจอดูแกดูจอจอหนาด้วยเกาะขอบจอ ตายแล้วทีวีรุ่นไหนเนี่ยมีขอบขนาดนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากจะเรื่องเงินงานความรักแล้วเนี่ยมันยังมีประเด็นโหราแซ่บเธอ
ประเด็นวันนี้เนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่าหนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนโสดแล้วรวย
เฮ้ยมีคู่แล้วจนว่ะโสดแล้วรวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เอาล่ะงั้นเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะในช่วงโหราแซ่บ by ซินแสโจ้
ขอต้อนรับพี่หมอโจ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
หมอโจ้คะเผลอแป๊บเดียวนี้นะคะ ดูสิเนี่ย โอ๊ยจะหมดปีแล้วจะเขาเรียกจะหมดเดือนแล้ว
เพิ่งเริ่มปี ใช่ไง คือกำลังบอกว่าทำไมแป๊บๆเดียวมันจะหมดมกรา
จริงปีนึงเร็วมากนะคะอยากทำอะไรรีบทำกันเถอะ
เวลาที่ผ่านไปเร็วเนี่ยเราทำวันแต่ละวันให้มีค่ามากที่สุด
ต้องแล้วนะคะส่วนใครที่อยากรวยก็ต้องขยันนะขยันขันแข็งเข้าไว้ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากอัปเดตดวงประจำสัปดาห์ก็เช่นเคยต้องเปิดดู
แล้ววันนี้เราจะมาอัปเดตดวงประจำสัปดาห์ค่ะ

ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รีบเปล่ารีบเปล่า

ตื่นเต้นฉันอยากฟัง เป็นช่วงที่ฉันอยากฟังที่สุดอ๋อโอเคโอเค

มาเริ่มกันที่ปีชวดเลยไหม ก็ใน

คนที่เกิดปีชวดนะครับก็จะเป็นช่วงที่มีการ
เขาเรียกว่าหน้าที่การงานเนี่ยค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ work ด้วยนะครับ
รวมทั้งเรื่องของมีโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วก็มีงานใหม่ๆเข้ามาด้วย นะครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะต้องรีบกรอบโกยนิดนึง
หมายถึงว่าหลังจากกุมภาไปตุจีนไปเนี่ย คุณมีโอกาสที่ได้รับงานใหญ่ด้วย
ยังไงก็ขอให้ชาวปีชวดเร่งทำผลงานตัวเองให้เต็มที่นะครับ
ต่อไป คนที่เกิดปีฉลูนะครับเป็นช่วงที่ควรจะเดินหน้าเต็มสูบนะครับ ต่อที่ปีฉลู
เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าจะมีผลงานมีผลตอบรับกลับมาค่อนข้างดี
และที่สำคัญขอให้ใช้วดีในการประสานงานแล้วก็การคุยกับผู้ใหญ่
ก็จะมีวันที่สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบสี่ รวมทั้งใช้วันเหล่านี้เนี่ยอ่า สามวัน
อาจจะตกลงโปรงใจคุยกับแฟนอะไรก็ได้เหมือนกัน
คนเรานะครับถ้าเวลาเจอวันที่ดีเนี่ยถ้าเวลาคุยเรื่องสำคัญกับแฟน
สมมุติว่า บางคนอาจจะหาจังหวะ เลิกแต่งงาน
ก็อยากแต่งงานกับเธอแต่อายไม่รู้จะพูดยังไงพูดจังหวะไหน
บางทีบางคนไปพูดปั๊บโดนปฏิเสธก็มี
คือบางทีมันขึ้นอยู่กับอารมณ์จังหวะของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
ใช่บางทีแบบเขาไม่ใช่อยู่ในโมชั่นที่แบบว่าอยากจะแบบ
ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวตอนนี้ ต้องต้องดูวามจริงๆอะ
เพราะฉะนั้นให้ใช้วันดีเหล่านี้ไปคุยปั๊บเขาอาจจะมีโอกาสเปิดใจ

ต่อไปปีขาน ปีขอนค่ะปีขอน
คนที่เกิดปีขานนะครับถ้ามีเวลานะครับ
หนึ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นช่วงที่
มีปัญหาปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างเข้ามา

นะครับ ค่ะ โอเค ปีเถาะบ้างค่ะพี่หมอ

สัปดาห์นี้ของคนที่เกิดปีถอดนะครับจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามานะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังสักนิดนึง
ในช่วงระหว่างวันที่ที่จะบอกต่อไปนี้นะครับ มีวันที่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสาม นะครับ ค่ะ อืม อืมอื
จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ข้ามถนนก็ระวังขับรถก็ระวังหรือจะทำอะไรที่สำคัญก็ระวังให้หมด
นะครับคนที่เกิดปีเถาะนะฮะปีเถาะนี่จดไว้แล้วนี่
ใช่ค่ะเนี่ย เมมเข้าไปเลยค่ะ อะต่อกันที่พี่มะโรงค่ะ จำได้เลย อ่านะครับ
คนที่เกิดปีมโลนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ยังคงต้องเหนื่อยต่อเนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่แบบ จังหวะช่วงนี้ยังไม่ได้เป็นช่วงของเรา
ค่ะ ทำยังไงมันก็ไม่ได้ แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าขอให้สู้ๆต่อไป ค่ะ
โอเคค่ะต่อกันที่ปีมะเสงค่ะ
ที่เกิดปีมะเสงนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีบางคนเนี่ยได้รับเรื่องใหม่แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่
เจออะไรใหม่งานใหม่รวมทั้งความรักใหม่ด้วย

ที่เกิดปีมะเมียนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับขอให้ระวังเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะครับ
เพราะว่าจะรู้สึกเหนื่อยเพลียเนื่องจากปัญหาที่ถาโถมเข้ามานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนเกิดปีมะเมียในช่วงนี้เนี่ยสุขภาพที่ผมบอกไปจะหนักหรือจะหนักมากหนักน้อยแค่ไหนเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับสุขภาพสุขภาพจิตเราด้วย
โอ้สำคัญมากบางคนเขาป่วยนะแต่ว่าเขารู้สึกว่าโอเคไม่เป็นบอกตัวเองไงว่าโอเคเดี๋ยวหานู่นนี่ทำ
แต่บางคนป่วยนิดนึงนะแต่ใจเขาแบบว่าฉันป่วยฉันหนักฉันไม่ไหวมันป่วยใจไงป่วยใจไม่พอกายมันก็ตาม

ใช่พยายามบอกตัวเองว่าสดชื่นลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ดีกว่าอะไรอย่างนี้
นี่คือการใช้ชีวิตของคนที่แบบว่าเวลาไม่สบาย

คนที่เกิดปีมะแม่นะครับในช่วงสัปดาห์นี้ต้องมีความอดทนสูงมากสักนิดหนึ่ง
เพราะว่าเป็นช่วงที่มีความรู้สึกความคิดอยากจะลาออกจากงานที่ทำอยู่
นะครับแต่ว่าผมเองก็อยากจะให้ข้อคิดว่ามันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคืออาจจะไม่ได้แย่กว่าเดิม อ๋อ อาจจะแย่กว่าเดิม ออกไปแย่กว่าเดิม

เจอปัญหาเดิมๆไงเรากะว่าจะหนีปัญหาก็ยังไปเจอปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้น ใช่ครับ
แก้ดีกว่าแก้ไขปัญหาดีกว่าไหมคะ?
ไม่ได้ก็นิ่งไว้ก่อน อ่าดีกว่านะครับสำหรับคนที่เกิดปีมะแม่ในสัปดาห์นี้นะฮะ อ่านิ่งไว้ก่อน ทำให้
ตอนนี้นะคะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ แปด นักกษัตริย์นะคะ ยังเหลืออีก สี่ นักกษัตริย์
พร้อมประเด็นโหราแซ่บสุดจี๊ดของเรา นั่นก็คือหนุ่มสาวนักษัตริย์ไหน
โสดแล้วจะรวย โสดนะแต่
โสดนะ มีคู่แล้วรวยไม่ได้นะเธอต้องโสดถึงจะรวยนะ โสดสิ โสดสิ

ต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ